คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกต้องขอพื้นที่ระบายความในใจกันหน่อย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่าออกมา
หลังจากที่เจอเกลียนคีย์บอร์ดเน็บแนมว่าเป็นนักวิ่งจอมเรียรายเงินชาวบ้านที่หาเช้ากินค่ำ
บางคนเนี่ยกล่าวหาว่าเอาเงินโครงการเก้าคนละเก้าไปใช้ส่วนตัวก็มี
พี่ตูนก็เลยโพสต์ภาพนี้ค่ะพร้อมกับข้อความบอกว่า
ตัวเขาเองมีอาชีพเป็นนักร้องมีรายได้เลี้ยงดูความฝันของตัวเองและครอบครัว
สิ่งที่ตั้งใจทำมาตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเกิดจากความสุขและความสนุกล้วน
หากมันจะเกิดประโยชน์กับใครก็ถือว่าได้ตอบแทนบุญคุณบ้านเกิดไม่มากก็น้อย
หากใช่แค่พร่ำบ่นและด่าทอประโยคทิ้งท้ายพี่ตูนบอกไว้แบบนี้นะคะ
พอเถอะครับหากเจตนาของทุกคนคือการทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
แล้วก็ไม่ลืมติดแฮชแท็กถึงโครงการเก้าครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในภาคอีสาน
อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะและภาพภาพนี้พี่ตูนก็ได้กำลังใจจากแฟนคลับมากมาย
รวมไปถึงพี่น้องศิลปินดาราที่คอยส่งกำลังใจกันอย่างท่วมท้น
ทั้งพี่เจเจตรินอุ๋ยบุดาเบลสเกรทวรินทรคู่สามีภรรยาพุทธจุ๋ย
และพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
คือคนคิดเนี่ยคิดได้ยังไงถามใจหน่อยคิดได้ยังไงคุณ
คือเขาออกมาวิ่งออกมาทำเพื่อสังคมขนาดนี้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเขาเอง
บางครั้งเนี่ยเขาแบบยอมที่จะไม่ไปทำงานเพื่อได้เงินแต่
วิ่งกับโครงการนี้เพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ให้มองในมุมดีให้คิดบวกเอาไว้อย่าไปเหน็บแนมกันนะคะ